เพื่อแย่งที่จอดรถกับอีกเรื่องหนึ่ง
ที่คนร้ายขับรถทับตำรวจ

และยังมีประเด็นอื่นมาดูที่จังหวัดนคร

บวชในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้

ประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสภ.ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันตายภายในสวนทุเรียน
หมู่บ้านน้ำตกตำบลสะแก้วอำเภอท่าสารา
เจ้าหน้าที่ก็รุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับชุดสืบสวนแล้วก็ทีมแพทย์นะครับ
พบศพผู้ตายก็คือนายจตุพรสุธินหรือว่าเจอายุ ยี่สิบเก้า ปี
สภาพนี้มีบาดแผลจากการถูกยิงเสียชีวิตภายในขนำ
พบรอยเลือดหลายจุดนะครับแล้วก็พบปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สองปลอก
จากการสอบสวนทราบว่านายจตุพรหรือว่าเจ
กำลังเตรียมจะเข้าพิธีอุปสมบทในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ณพัทธศรีมาวัดคงคาเลื่อนหรือว่าวัดน้ำตก
โดยทางญาติเตรียมจัดงานในวันที่ สิบ กรกฎาคม
ที่บ้านพักในอำเภอนพิตำ
ซึ่งช่วงนี้นะครับนายจตุพรได้เดินทางมาศึกษาเรียนรู้ธรรมะ
เพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมตัวที่จะบวชที่วัดดังกล่าว

ก่อนเกิดเหตุในช่วงค่ำนายจตุพรผู้เสียชีวิตพร้อมเพื่อน สองถึงสาม คน
มานั่งคุยกันบนขนำในสวนทุเรียนแห่งนี้
ห่างจากวัดน้ำตกประมาณสี่ร้อยเมตร
ขณะที่นั่งเล่นนอนเล่นอยู่บนเปรยวนนะครับ
ปรากฏว่ามีคนร้ายหนึ่งคนแอบซุ่มอยู่ในความมืด
ยิงใส่ร่างของนายจตุพรทันทีสองนัด
นายจตุพรพยายามจะลุกขึ้นเพื่อหลบหนีนะครับ
ปรากฏว่าวิ่งไปได้ประมาณแค่สิบเมตร
ก็ซุดฮวบล้มลงนอนหงายเสียชีวิตคาที่
ส่วนเพื่อนของนายจตุพรก็ตกใจครับ
วิ่งหลบหนีไปคนละทิศละทางครับ
สอบสวนเบื้องต้นตำรวจเผยว่ายังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงนะครับ

กล่าวอาจจะยังไม่หายโกรธแค้นจึงตามมาดักซุ่มยิงนายจตุพร
ซึ่งทางตำรวจเองกำลังเร่งสอบสวนออกติดตามจับกลุ่มคนร้าย
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ